ล้างปากกันหน่อยไหมล้างปากกับทุเรียนพันธุ์ที่ดีที่สุดพันหนึ่งของประเทศไทย

หลงลินลับแลครับคุณผู้ชมครับไปที่สวน เพชรพิชัย

ใช่ครับตะบนฝ่ายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์

พี่วิโรธกับเจ๊ฝนนะเป็นเจ้าของนะ
จัดพื้นที่สวนทุเรียนห้าสิบไร่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ต้น
มีทั้งทุเรียนหลงลินลับแลแล้วก็หมอนทองลับแลเขาก็มีนะ
อันนี้ผมเพิ่งทราบ
กำลังให้ผลผลิตเต็มต้นเลยคุณผู้ชม ค่ะ
ช่วงนี้เปิดฤดูการทุเรียนลับแลครับ
นักท่องเที่ยวและคนที่ชื่นชอบทุเรียนหลงลินลับแลนะ
ต่างไปที่อำเภอลับแลครับ
ต้นกำเนิดทุเรียนหลงลินลับแล ขึ้นชื่ออุตรดิตถ์เอ้ยเนี่ย

แล้วมีโคมไฟด้วยต้องเป็นรูปทุเรียนไหม
อันนั้นจะหาได้อีกจังหวัดหนึ่ง

แล้วมีบ้านบนต้นไม้ใหญ่กลางสวนนะ
ถ่ายรูปได้สบายเลยสัมผัสธรรมชาติ

อยากจะแอคท่าถ่ายตรงไหนถ่ายไปเลย

หลังเดินชมกันเหนื่อยแล้วแล้วก็นะครับพลาดไม่ได้
ถ้าคนกินทุเรียนนะราคานี้นะผมบอกว่าไม่แพง

แกะเนื้อสดกลิ่นหอมเนื้อแน่นหวานมัน
แล้วนี่นั่งกินกันใต้ต้นเลย
ได้บรรยากาศเป็นอย่างยิ่งนะครับ

เขาเอาไปแปรรูปเป็นอาหารคาวอาหารหวาน
ส้มตำทุเรียนพอไหวไหมปุ้ย ชอบ
ทุเรียนกวนพอไหวไหมดอม
ข้าวเหนียวมูลทุเรียนน้ำกะทิทุเรียน
รวมถึงอาหารพื้นเมืองของลับแล
หมี่พันธุ์ข้าวพันธุ์ผัก

ท่ามกลางบรรยากาศสุดฟินปูเสือกันกินใต้ต้นทุเรียนนี่ครับ
โอ้โหอาเจ๊ฝนเชิญชวนนะครับ

หมายเลขโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอแล้วครับ